ส่วนความคืบหน้าคดีที่มีรถบัสนักเรียนไปเข้าค่ายลูกเสือ แล้วก็ไปชนกับรถกระบะเข้าที่จังหวัดสระบุรีนะคะ
ล่าสุดทางตำรวจภูธรวังม่วงก็แจ้งข้อหาคนขับรถบัส ว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นได้รับบาดเจ็บ
คนขับรถบัสก็บอกว่าสาเหตุเกิดจากเบรกแตกนะคะทำให้รถพุ่งลงเขาก่อนจะไปชนเข้ากับรถกระบะด้วยค่ะ

นี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถกระบะนะคะบันทึกวินาทีก่อนเกิดอุบัติเหตุ

แล้วก็เลนขวาก็มีรถบัสขับสวนผ่านไปเป็นขบวน
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งใกล้อุโมงต้นไม้
ปรากฏว่ารถบัสคันสุดท้ายของขบวนวิ่งออกมานอกเลนค่ะ
แล้วก็มาชนเข้ากับรถกระบะอย่างจังเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บกว่าสี่สิบคน
อาการสาหัสไปสองคน คือเด็กหญิงพัชรีศรีสวัสดิ์อายุ สิบ สาม ปี เรียน เยอะไหม
เด็กหญิงวิลาวันฉิงกลางอายุ สิบสอง ปี
นักเรียนโรงเรียนวัดจงกลนีอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งล่าสุดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี

ความคืบหน้าทางคดีตำรวจภูธรวังม่วงนำตัวคนขับรถบัสมาสอบปากคำ
ให้การว่าขณะวิ่งลงเขาเบรกแตกค่ะ
ก็พยายามจะใช้เกียร์ต่ำแต่เข้าไม่ได้
ทำให้รถพุ่งไหลลงเขามาชนกับกระบะที่วิ่งสวนทางขึ้นมา
ก่อนที่รถจะตะแคงพลิกคว่ำลงข้างทาง
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บนะคะ